กระบอกเดียวครับเข้าไปซ้อมสนามไปกระบอกเดียวครับ
ไหนไหนนี่นะเอาเจ้าตัวยอมรับนะปืนตัวเองนะ เอาปืนนะ

นี่เป็นคลิปภาพที่ได้มาจากกล้องติดหมวกของตำรวจนะคะ

เพราะว่ามีเจ้าของบ้านแจ้งว่ารถเก่งคันนี้
มีคนขับมาจอดหน้าบ้านแล้วก็โยนตะกล้าผ้าใส่

ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่านายธนกฤษ

จากการตรวจรถเจอปืนหนึ่งกระบอก
เครื่องกระสุนปืนอีกสิบนัดนะคะ
ก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาเรื่องของการพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะเนี่ยนะคะ
นี่คือสิ่งที่เจอในรถเขา
ทีมข่าวของเราไปสอบถามเจ้าของบ้านที่เป็นผู้เสียหายนะคะ ครับ

และนางวีรยาอายุสี่สิบเอ็ดปี

ก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้น
ก็เพราะว่านายธนกฤษผู้ก่อเหตุ
เคยเป็นแฟนกับหลานสาววัยสิบแปดบ้านเนี้ยฮะ
แล้วอยู่ดีนายธนกฤษ บุกมาโยนตะกล้าผ้าหน้าบ้าน
โวยวายทุกคนในบ้านก็งงเขานั่งกินข้าวกันอยู่อะค่ะ
แล้วไม่ได้ทำครั้งเดียวขับรถมาโยนของเอาไว้หน้าบ้านแบบนี้
รอบแล้วนะคะเจ้าของบ้านก็กังวลใจ
กลัวจะไม่ปลอดภัยแล้วสิ่งที่เขากลัวมากคืออะไร
รู้ไหมน้องคิงคุณผู้ชมคะไอ้ตะกร้าผ้าที่โยนมา
มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในป่ะมีของผิดกฎหมาย
มีอะไรน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในตะกล้าผ้าหรือเปล่าครับ

จังหวะที่ตำรวจมาถึงนายธนกฤษขับรถวนมาที่บ้านอีกรอบพอดี
โวยวายโวยวายแล้วตะโกนว่าไม่ต้องกลัวกูยัดยาหรอกนะ
อย่างนี้ค่ะตำรวจพยายามจะคุยเจรจาให้ใจเย็น
ขอตรวจค้นหน่อยเขาขัดขืนค่ะ
สุดท้ายตำรวจก็ต้องควบคุมตัวและขอตรวจค้นรถ
แล้วเนี่ยแล้วเจออะไรล่ะเจอปืนเจอกระสุนปืน

ผู้เสียหายบอกว่าคือมันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่
กฤษบุกมาก่อเหตุที่บ้านแบบนี้ก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วเคยมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะแต่ด้วยความที่เคยเป็นแฟนของ นี่นี่ก่อนหน้านี้ที่มาก่อเหตุเห็นไหม

คือเจ้าของบ้านบอกว่าก็พยายามทำความเข้าใจเขา
เพราะเขาเคยเป็นแฟนกับหลานสาวที่บ้าน
ก็ไม่ติดใจเอาความอะไรครั้งก่อนก่อนก็ช่างมั่น

นี่คือแผลที่หลานสาวเคยโดนทำร้ายค่ะ
และนี่คือเหตุผลน้องคิง
หลานสาวกับนายธนกฤษเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้
เขาต้องเลิกกันต้องแยกทางกันนะคะ
คือเจ้าของบ้านบอกว่าก็หลานสาวเลิกกับผู้ก่อเหตุ
เพราะว่านี่ไงโดนทำร้ายโดนตบโดนตี
แผลช้ำเต็มตัวหนักสุดคือ
เคยถูกบีบคอเกือบตายนะคะ
หลานสาวบอกไม่ไหวไม่เอาแล้วเลิกดีกว่า
ก็หนีไปอยู่กับพ่อแม่ที่กรุงเทพ
สุดท้ายยังไงตัวนายธนกฤษยังไม่ยอมหยุด
ตามมาราวีตามมาข่มขู่คนที่บ้านตลอดเลยอะค่ะ
เขาเคยเป็นแฟนของหลานแต่ว่าหลานด้วยความกลัว

เขาก็เลยแบบหนีหนีออกจากบ้านไปเรียนหนังสือต่อ
น้องเคยถ่ายรูปส่งมาให้ดูตลอด
ทุกครั้งที่ผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกาย
เขาจะโดนตีโดนชกคือเป็นรอยแผลโดน

แล้วเขาจะถ่ายรูปทุกตอนที่เขาโดน
แล้วก็ส่งกลับคืนมาให้เราดู
ใช้ไปเอาน้ำมาให้กินแต่ไม่ทันใจ

หลังจากนั้นมาคือน้องเขาก็กลัว

พยายามเลี่ยงที่จะไม่ไปอยู่กับผู้ชายคนนี้
ก็เลิกรากันไปก็ถูกต้องแล้วเนาะ
ไม่ควรจะทนกับการถูกทำร้ายขนาดนี้นะคะ
ผู้เสียหายเขาแจ้งความเอาผิดนายธนกฤษเพิ่มเติมด้วยนะคะ
นอกเหนือจากเรื่องของปืนเครื่องกระสุนปืนที่ตำรวจตรวจค้นเจอในบ้าน
ความผิดเรื่องของการบุกรุกค่ะบุกรุกในยามวิการนะคะ

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุอย่างเด็ดขาด
จะได้ไม่ต้องมาก่อกวนที่บ้านอีกเขา ก็กังวลใจกันครับ
ความรักไม่ควรใช้ความรุนแรงนะฮะไปดูเหตุการณ์